ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ
ชื่อว่าคุณป้าสังวานนะคะหอบร่างกายอันบอบช้ำเลือดเนี่ยโชคเลยนะคะ
ไปแจ้งความกับโรงพักตำรวจโรงพักเมืองขอนแก่นบอกว่าหลานทรพีค่ะ
เมายาเสพติดอารวาสทำลายทรัพย์สินแล้วเอามีดมาฟันป้า

ทีนี้ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไปจับกลุ่มหลานทรพีรายนี้ชื่อว่านายยศยิ่งนวลศรีอายุสามสิบสองปี
ไม่สำนึกนะตอนตำรวจลงพื้นที่ไปจับกลุ่มเนี่ยยังนั่งเสพยาบ้าอยู่เลยอะค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยจับได้ทั้งเจ้าตัวแล้วก็ของกลางแบบนี้นะคะ
พาไปตรวจปัสสาวะปัสสาวะก็เป็นสีม่วงไปอีกนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เมดเอ็มเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายพร้อมกับนำตัวไปโรงพักแบบนี้
พาตัวไปโรงพักไปสอบปากคำนายยศยิ่งผู้ต้องหายอมรับสารภาพ
อ้างบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่ากดดันไปอาศัยอยู่บ้านป้า
คือคุณป้าเนี่ยชื่อว่าสังวานแปรชนอายุห้าสิบแปดปีไปอาศัยอยู่กับบ้านป้า
ไปอยู่กับเขาก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวไม่มีญาติพี่น้อง
กดดันมากมากก็เลยโมโหและครอบครัวเนี่ยก็ต้องการให้ตัวเองเนี่ย
ย้ายออกไปที่อื่นตัดสินใจเลยค่ะแก้ปัญหาหาทางออกด้วยกัน
เสพยาเสพติดพอเสพยาเสพติดปุ๊บก็เมายาแล้วค่ะ
เมายาเสร็จปุ๊บก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นนะเนี่ยคนเรานะ
ความผิดของคนอื่นเท่าภูเขาความผิดของคนเราเท่าเส้นผม
ตัวเองไม่เคยโทษตัวเองโทษคุณป้าว่าคุณป้ามากดดัน
และสุดท้ายก็มาก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ